ยังตกเป็นเหยื่อและเป็นข่าวรายวันแล้วสังเกตดูเถอะครับช่วงหลังๆเนี่ย
คนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย เป็นปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับที่กินเหยื่อ
บางคนหมดเงินไปเป็นแสนบางรายบอกเป็นล้าน เก็บหอมรอมริบกันมาตลอดชีวิต
ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวยังไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นผม เวลาที่จะทำงานก็เหลือน้อยกลับตัวไม่ทัน
ศูนย์เงินแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไง แต่อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกก็คือว่า
ล่าสุด เรามีความหวังขึ้นมาบ้างพอสมควร ว่าการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ตอนนี้ พอมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย โอกาสที่จะตามเงินคืนมา ก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้
ถามว่าศูนย์นี้มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่สกัดแก๊งออนไลน์
แล้วที่สำคัญคือนี่อายัดบัญชีได้ทันที
ฟังข่าวแล้วก็ภาวนาว่าขอให้จริงเถอะครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานของรัฐออกข่าวมาเยอะแล้ว
ออกข่าวว่าจะทำอย่างนั้นออกข่าวว่าจะทำอย่างนี้
ออกข่าวว่าจะ ทำงานเชิงลุกอย่างนั้นอย่างนี้
มันก็ยังหลอกกันอยู่ได้ทุกวัน
แม้กระทั่งโทษของคนหลอกลวง
ตอนหลังก็ กฎหมายที่ออกมาใหม่ก็หนักขึ้น
โทษของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ปฏิบัติตาม ก็มีโทษหนักขึ้น
เจ้าหน้าที่ที่เวลามีคนไปแจ้ง ว่าขอให้อายัดบัญชี
แต่ก่อนนี้ก็บอกว่าอายัดไม่ได้
คุณต้องไปเอาใบแจ้งความ จากตำรวจท้องที่มาก่อน
ออกจากตำรวจท้องที่แล้วก็ไปตำรวจไซเบอร์
แล้วก็ถึงมาที่แบงค์ ใช้เวลาเดินทางกันไม่รู้ต้องเท่าไหร่เท่าไหร่
มันก็โอนเงินบัญชี ไปถึงไหนถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ตอนหลังทั้งรัฐบาลทั้งสภา
ก็เห็นตรงกันว่าควรจะออกมาเป็นกฎหมาย
เพื่อที่จะมากำกับดูแลเรื่องพวกนี้
ออกกฎหมายไม่ทันก็ออกเป็นพระราชกำหนดก่อน
เพราะพระราชกำหนดเนี่ยประกาศแล้วใช้ได้ทันที
หลังจากออกพระราชกำหนดแล้ว ก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังบอกว่าให้ไปแจ้งความก่อน
เขาอุตส่าห์เผยแพร่กันว่าใครเป็นลูกค้าธนาคารไหนธนาคารไหน
ให้ใช้เบอร์ธนาคารนั้นโทรไปตามเบอร์นั้นเบอร์นี้
ก็ยังไปเจอเจ้าหน้าที่ไล่ให้ไปแจ้งความก่อน
ระยะที่ไปแจ้งความกว่าจะเอาเงินมาอายัดบัญชีมันกี่วันล่ะครับ
ฉะนั้นสุดท้าย เสียเงินแล้วก็ยังเจ็บใจอีก
เจ็บใจตรงที่ว่าไหนบอกว่าจะเอาจริงเอาจัง
ไหนบอกว่าออกกฎหมายมาแล้ว
ใครไม่ทำตามกฎหมายจะมีปัญหา

ตอนแรกก็อ้างว่ากฎหมายไม่เปิดช่องให้ทำ
พอมีกฎหมายเกิดช่องไม่ทำก็อ้างโน่นอ้างนี่
เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย
ถ้าผู้จัดการเขาเอาใจใส่ซะหน่อยก็ไม่โยกโยโอเอ
นี่หลายคนบอกว่าแจ้งความไปที่ธนา

พอรู้ว่าถูกหลอกแจ้งไปที่ธนาคาร
ก็ยังไล่ให้ไปแจ้งความกับตำรวจก่อนเหมือนเดิม
ทำไมไม่อายัดบัญชีไว้ก่อนล่ะครับ

ก็เจ้าของบัญชีเขาให้อายัดนะ

ว่าฟังแล้วมันก็อ่อนใจว่าตามมันไม่ทัน
ตามมันไม่ทันเอามันไม่อยู่
แต่คราวนี้ที่กระทรวงดีอีโดยคุณประเสริฐจันทรลวงทอง
ท่านก็ทำให้ประชาชนมีความหวังขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ด้วยหัวข่าวที่บอกเมื่อกี้ว่ากระทรวงดีอีคิกออฟ

ลองฟังรายละเอียดหน่อยครับ

กระทรวงเปิดตัวศูนย์ ในการให้คำปรึกษาและกู้ภัย
ปัญหาออนไลน์สำหรับประชาชนแล้วใช้สายด่วน

ในการแก้ปัญหาหลอกลวงออนไลน์สำหรับประชาชน
ช่วยระงับอายัดบัญชีคนร้ายทุกทอดทันที
นี่ใช้คำว่าทันที ให้เป็นไปตามกฎหมาย
ที่นายกรัฐมนตรี ให้ทำงานเชิงรุก
เพื่อจะแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์
แล้วสร้างความเสียหายต่อประชาชน
แล้วรัฐมนตรีก็เอาสถิติมาให้ดูด้วยนะ
ว่าระยะหนึ่งปีเจ็ดเดือนระหว่างมีนาคมหกห้าถึงสามสิบกันยาหกหก
มีจำนวนคดีกว่า สามแสนสามหมื่น คดี

หรือคิดว่าไปแจ้งความแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไร
แล้วไม่ไปแจ้งความก็ไม่รู้อีกเท่าไหร่
แล้วในบรรดาสามแสนสามหมื่นกว่าดีรู้ไหมครับ
ค่าความเสียหายที่ถูกหลอกไปเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านครับ
ล้านครับเยอะไหมล่ะครับ
ท่านฟังนะ หนึ่ง ระงับอายัด บัญชีของคนร้าย
ให้ผู้เสียหายผู้ถูกหลอกลวงออนไลน์ทันที

พอแจ้งแล้วเนี่ยต้องอายัดทันที
ให้ติดตามสถานะการแก้
ปัญหาให้ผู้เสียหายทุกขั้นตอนได้ทันที
นี่มีคำว่าทันทีอีกแล้ว
เร่งการคืนเงินให้ผู้เสียหาย

ดำเนินคดีและการขยายผลคดี
ช่วยงานบูรณาการข้อมูล
และร่วมทำงานกันทันที

มีคำว่าทันทีอยู่ไม่รู้กี่เรื่อง ก็แปลว่าเร่งด่วน ต้องการให้ทำทันที
แล้วมันทำทีไหมล่ะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ทีนี้ เรื่องวิธีการทำงาน ทำยังไง
ท่านอธิบายละเอียดยิบ แต่ว่าเราอย่าไปสนใจมันเป็นเรื่องของเทคนิค
มันเป็นภาษาทางเทคนิคเป็นวิธีการทางเทคโนโลยี

ฟังแต่ว่า เขาจะทำยังไงรายละเอียดว่ากัน
แต่ที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายคือรัฐมนตรีประเสริฐบอกอย่างนี้
ดำเนินการด้านคดีให้ประชาชนแบบเร่งด่วนเชิงรุก
มีคำว่าทันทีมีคำว่าเชิงรุก ตั้งเป้าหมาย
และระงับอายัดบัญชีการเงินสดในภายในหนึ่งชั่วโมง
นี่แบงค์ทั้งหลายฟังไว้นะ ภายในหนึ่งชั่วโมง
หลังจากที่ได้รับแจ้งเรื่องเหยื่อของโจรออนไลน์ หนึ่ง
ชั่วโมง ที่เขาแจ้งไปเนี่ยต้องระงับให้เขาทันที
กฎหมายตอนนี้กฎหมายเขาก็คุ้มครองแล้ว
ผมฟังดูทั้งหมดที่รัฐมนตรีประเสริฐแถลงเนี่ย
มีคำว่าทันทีทันทีทันที
มีคำว่าเชิงรุกเชิงรุกเชิงรุก
คราวนี้จะได้เวลาพิสูจน์กัน
ว่าที่อุตส่าห์แถลงเป็นข่าวใหญ่โตเนี่ย
จะทำได้มากน้อยแค่ไหน
จะทำให้คนที่ถูกหลอกโทรไป
แล้วมีโอกาสจะได้เงินคืนมามั่งไหม
ถ้าอายัดได้ทันที ไม่ต้องหวังว่าทั้งหมดหรอก
แต่ขอให้ได้เงินคืนมาบ้างก็ยังดี
นี่คือเรื่องดีที่คอยฟังดูว่า
ที่รัฐมนตรีประเสริฐจันทรลวงทองออกโรงแถลงเนี่ย

ถ้ายังไม่ได้เรื่องเหมือนเก่านะ
ใครที่ถูกหลอกแล้วโทรไปหาแบงค์

ยังบอกให้ไปเอาใบแจ้งความจากตำรวจมาเหมือนเก่า
แล้วมาเจอกัน ว่าสุดท้ายเนี่ย
ธนาคารควรจะต้องรับผิดชอบยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ